เทรนด์ของต้นไม้มาแรงเนาะคุณชนะนะใครที่ปลูกเก่งเพาะเก่งอะไรก็ว่ากันไป
เป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพหลักก็มีวันนี้จะพาไปแนะนำนะคะ
ไม่ได้พาไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ฟอกอากาศอะไรนะ
เพราะปัจจุบันนี้แค่ต้นไม้ที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างต้นไผ่
สร้างรายได้ได้ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมติดตามกันดูค่ะ
นี่คุณเห็นไหมนี่คือต้นไผ่อะ
พูดจริงนะต้นไผ่เนี่ยใครจะไปคิดว่าต้นไผ่จะทำเงินได้
คือปกติเราเห็นโอ๊ยมันขึ้นนะใช่ลู่ลมไปลู่ลมมาแต่เนี่ยมันทำเงินได้
เราจะพาคุณไปที่ริมถนนสายพิมายหินดาดนะคะอยู่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดโคราช
เพื่อไปพบกับคุณป้าทองใบหรือนางทองใบศรีราวุฒิชาวบ้านที่เขาแต่เดิมเนี่ย
เขามีอาชีพทำนาคุณชนะแล้วเขาผันตัวมาเพราะทำกิ่งพันธุ์ต้นไผ่ขายแบบนี้
ทองใบเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตั้งแต่เจอปัญหาภัยแรงฝนทิ้งช่วง
ทำให้อะไรการทำนานเนี่ยมันขาดทุนเขาก็เลยลองหันมาทำอย่างอื่นดูไหม
ทดลองเพาะพันธุ์ไผ่ค่ะด้วยการตัดกิ่งไผ่สายพันธุ์ต่างที่เขาปลูกเอาไว้หลังบ้าน
อย่างเช่นพวกไผ่หวานไผ่ลวกไผ่กิมซุงเนี่ยนะเอามาปักชำไว้ในถุงดินแบบนี้
พอทำได้ที่แล้วก็เริ่มเอาออกมาขายในราคาต้นละห้าสิบบาท ห้าสิบบาท

บาทบางคนบอกว่ามันจะทำเงินยังไงไปมาคุณ
ขายดิบขายดีซะอย่างนั้นเลยในแต่ละวันจะมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกิ่งไผ่
เอาไปปลูกเยอะมากนะคะเฉลี่ยเดือนเดือนหนึ่งรายได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคุณ

ก็เป็นการสร้างรายได้แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ
หากใครอยากจะหาอาชีพที่เป็นอาชีพเสริมลงทุนน้อยกำไรงามนะคะ
คุณป้าบอกว่าใครที่ต้องการอยากจะซื้อกิ่งพันธุ์ก็สามารถโทรศัพท์สอบถามกับคุณป้าได้เลย
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ
ใครสนใจอยากจะซื้อเอาไปปลูก
คือเดี๋ยวนี้มันอาจจะไผ่สมัยก่อน
มันใครเจอก็ตัดทิ้งคุณนึกออกไหมมันลกอะ
แต่สมัยนี้อาจจะเอาไปทำประดับประดาตกแต่งเป็นสวนได้นะจัดสวนญี่ปุ่นไหม
สวนไผ่แล้วเป็นแบบญี่ปุ่นอย่างที่น้องใบตองบอกนี่กำลังฮิตอยู่เหมือนกันนะ
ทำเป็นสวนไผ่แล้วก็มีน้ำตก แล้วก็เลี้ยงหมีแพนด้าไว้หลังบ้านสักตวงกัดกินใบไผ่
ก็ไปเลี้ยงที่ประเทศจีนค่ะคุณหมีแพนด้าไปเลี้ยงที่เมืองไทย
เล่นแซวเล่นแต่พูดถึงกับต้นไผ่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เขาฮิตกันนะในช่วงนี้หลายคนปลูกต้นไม้อะเนาะ